คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้เนี่ยมีโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
แต่ต้องเล่าก่อนนะที่มาที่ไปของเรื่องนี้
คือคุณอาเขาเนี่ยมีหลานมีหลานแล้วหลานผู้ชายเนี่ยเสียชีวิต
เนื่องจากว่าหลานเขาขับรถไปแล้วเกิดรถพลิกคว่ำ
ปรากฏว่ารถเก๋งสีขาวที่ขับตามมาเนี่ยนะคะ
คือมาทับร่างของหลานชายแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
คือหลานเขาก็เสียชีวิตเลยนะทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอไปตามดูภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
ที่อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นรถคันสีขาวคันหนึ่งเนี่ย
เขาขับเลี้ยวเข้ามาในปั๊มแล้วมีการลงจากรถมา
แล้วก็ไปซื้อน้ำเปล่ามาเหมือนกับมาล้างที่บริเวณหลังรถ
มาล้างตรงล้อรถนะคะทีนี้อาก็เลยบอกว่าช่วยตามหาหน่อยเถอะ
รถเก๋งสีขาวคันนี้เขาก็เลยมีการแชร์คลิปนี้

เนี่ยเลยคุณผู้ชมคะเป็นภาพกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
สังเกตรถเก๋งสีขาวคันนี้ให้ดีนะคะซึ่งปั๊มนี้เนี่ยคือปั๊มปอตท.
แล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยลงมาเห็นไหม ผู้ชายเนี่ย ใช้เหมือนกับเป็น
ไม้ค้ำยันนะคะสองข้างซ้ายขวาส่วนผู้หญิงก็วิ่งไป
ที่วิ่งไปเนี่ยไปซื้อน้ำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มาดูจุดท้ายรถ แล้วก็ล้างล้อรถ หลังจากนั้นก็ขับรถออกไป
นี่เลยคุณผู้ชมทีนี้ค่ะเลยทำให้ญาติเนี่ย
อยากให้โซเชียลช่วยติดตามหาผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หน่อยถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่ขับรถ
ไปทับจนทำให้หลานชายเขาเสียชีวิตจริงเนี่ยมาแสดงตัวมาแสดงความบริสุทธิ์หน่อย
เพราะว่าญาติเชื่อว่ารถคันนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหลานชาย
ก็คือนายขวัญนิมิตรชัยศาสตร์อายุ สิบแปด ปี
คือทางนางนงรักคำแสนราช ผู้เป็นอา
เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายขวัญนิมิตรกับเพื่อนอีกคนนึงก็นั่งรถออกไป
ขับรถไปไปหาเพื่อนที่บ้านยางขี้นก
แล้วขากลับเนี่ยปรากฏว่ารถของหลานชายเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
เสร็จแล้วพอรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำเนี่ย
ทั้งตัวเพื่อนแล้วก็หลานกระเด็นออกมาจากตัวรถ
อยู่กลางถนนนะคะคือตอนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ
แล้วมีรถยนต์ปริศนาขับตามมาด้วยความเร็ว
ทับร่างของหลานจนหลานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยญาติก็ไปตรวจสอบไปตามหาภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่เกิดเหตุจนไปเจอค่ะรถเก๋งสีขาวคันนี้
ขับเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันแล้วปั๊มนี้ อยู่ห่างจากจุด
ที่เกิดอุบัติเหตุประมาณนัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ก็เลยอยากให้บุคคลทั้งสองในคลิปนี้ค่ะผู้ชายผู้หญิง
มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย
ส่วนด้านตำรวจโรงพักเขื่องในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ตอนนี้บอกว่ากำลังประสานขอภาพจากวงจรปิดจากจุดต่าง
เอาทั้งหมดมาประมวลเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปด้วยนะคะ